คุณผู้ชมครับขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางไปถึงยังถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อไปถึงก็ได้ให้กำลังใจกับผู้ปกครองของเด็ก
รวมไปถึงร่วมประชุมประเมินสถานการณ์ในการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัย
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโคตรทองรายงานจากจังหวัดเชียงรายครับ
คุณผู้ชมครับครบหกสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วครับ
ในปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่สูญหายไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
และทีมข่าวของเรายังคงปักหลักอยู่ที่นี่
รายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามสถานการณ์กันนะครับ
ด้านหลังของผมจะเห็นว่ามีการตั้งเต็นท์ซึ่งเป็นจุดกองอำนวยการทุกภาคส่วน
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังมาครบถ้วนจากในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งกรุงเทพมหานครสื่อมวลชนเดินทางมาแทบจะครบทุกสำนักแล้ว
ตอนนี้นะครับทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาถึงในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
อยู่ระหว่างการประชุมเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์กับหน่วยงานและบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้อยู่ที่กองอำนวยการด้านในซึ่งเป็นศูนย์บริการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งนี้ครับ
ท่านพลเอกอนุพงศ์นั้นได้ประชุมร่วมกันนะครับกับทางด้านของหัวหน้าหน่วยซิลก็คือนาวาเอกอนันต์สุราชัยนะครับ
ซึ่งเป็นผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งนะครับ
หัวหน้าหน่วยซิลที่เป็นหัวหน้าหน่วยในการปฏิบัติงานในครั้งนี้
รวมทั้งประชุมร่วมกันกับนายกมลชัยโฆษชาด้วย
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า

เพื่อเป็นการร่วมกันประเมินสถานการณ์กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่า
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มีการสูบน้ำออกจากถ้ำอย่างต่อเนื่อง
รายงานล่าสุดมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาน้ำในถ้ำเริ่มลดลงบ้างแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าลดลงไปมากน้อยเพียงใด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินอยู่ถ้าเกิดว่าน้ำลดลงแล้ว
ซิลที่เดินเท้าเข้าไปในถ้ำสักสองชั่วโมงได้แล้ว
ก็จะทำการที่จะดำน้ำลงไปดำน้ำให้เลยจุดที่เรียกว่าพัทยาบีดเข้าไป
ซึ่งจุดนั้นจะเรียกว่าเนินสูงคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งโถงเป็นเนินสูงที่คาดว่าทั้งสิบสามคนจะพัก
ณจุดนั้นและรอความช่วยเหลืออยู่
ตอนนี้เรากำลังรอการแถลงข่าวของท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาอยู่ครับ
อีกหนึ่งภาคส่วนที่มีการร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้คือ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวไปว่าสามารถไปสำรวจพบสองโพรง
ซึ่งอยู่บนภูเขาอยู่บนเหนือถ้ำ
แต่ว่ารายงานล่าสุดมาไม่ได้เป็นโพรงแต่ว่ากลายเป็นหลุมยุบสองหลุม
สำรวจแล้วไม่สามารถจะโรยตัวหรือว่าลงไปในหลุมยุบนั้นได้
เพราะว่าไม่ได้เป็นโพรงเข้าไปในถ้ำนะครับ
ดังนั้นต้องมีการตะเวนกันต่อ
แล้วก็สำรวจพื้นที่บนเขาต่อว่าจะมีโพรงมีจุดไหน
สามารถให้คนนั้นโรยตัวลงไปแล้วก็สมทบกับหน่วยซิล
ซึ่งอยู่ด้านล่างแล้วก็เข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ด้านในสิบสามคนออกมาให้ได้ครับ
อันนี้เป็นปฏิบัติการที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
แต่ว่าก่อนหน้านี้พลเอกอนุพงศ์เองก็มีการเดินทางไป
พูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กทั้งสิบสามคนที่ไปรอฟังข่าวอยู่ที่เต็นท์พักคอยของเต็นท์ปฐมพยาบาล
ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดนี้ซึ่งอยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับ
ซึ่งท่านก็ยืนยันกับผู้ปกครองทุกคนนะครับว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่
จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้บุตรหลานของเขาทั้งสิบสามคนนั้นออกมาอย่างปลอดภัยที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วย
ซึ่งก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปกครองทุกคนได้เป็นอย่างดี
แล้วก็มีความหวังเพิ่มมากขึ้นว่าจะได้ตัวลูกหลานของพวกเขากลับออกมาอย่างเร็วที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรายังคงเกาะติดอยู่ที่นี่แล้วก็ยังคงรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
แต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ท่านพลเอกอนุพงศ์เองก็บอกนะครับว่าทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผน
แล้วก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมจะติดตามกันต่อในช่วงของชัดข่าวเที่ยง
เพราะว่ามีรายงานเข้ามาว่ามีการเชิญตัวเด็กซึ่งเป็นเพื่อนของเด็กที่หายไปที่เคยเข้าไปในถ้ำเนี่ยมาร่วมพูดคุยเพื่อให้ข้อมูลด้วย
รวมทั้งมีการเชิญชาวบ้านที่รู้ข้อมูลเรื่องของตาน้ำในถ้ำเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันอยู่ติดตามความคืบหน้าในช่วงของชัดข่าวเที่ยงนะครับ

ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ